สวัสดีครับในวันนี้เรามาเจอกันในค่ำคืนของวันลอยกระทงนะครับ
วันเพ็ญเดือนสิบสองวันนี้อากาศหลายพื้นที่เย็นสบายเลยทีเดียว
หลังจากที่เจอสายฝนโปรยปลายลงมานะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ยังคงต้องจับตาต่อเนื่องนะครับ
วันนี้เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงแน่นอนครับ

ดังนั้นจุดที่ต้องเจอกับฝนตกก่อนหน้านี้มีน้ำท่วมขัง
ก็จะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
อย่างนั้นใครจะเดินทางสัญจรก็ระวังกันหน่อยนะครับ
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าปัจจัยที่จะส่งผลต่อสภาพอากาศหลังจากนี้เป็นอย่างไร
แล้วก็มีผลต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเรามากน้อยแค่ไหน
นี่คือพายุหนึ่งลูกครับที่หลังจากนี้เป็นต้นไปจะค่อยเข้ามามีบทบาทกับเมืองไทยของเรานะครับ
นี่คือในวันพรุ่งนี้นะครับจะไปอยู่บริเวณแถวชายฝั่งทะเลทางทิศตะวันออกของประเทศเวียดนามนะครับ
สังเกตว่าค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวใหญ่กว่าลูกที่แล้วนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีบทบาทในการเหนียวนำแล้วก็ดูดกลุ่มฝนเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุลูกนี้
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับจะสังเกตว่าตรงนี้เองเนี่ยนะครับจะมีการดูดเอากลุ่มฝนไปรวมอยู่ตรงกลางนะครับ
แล้วก็ค่อยเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแถวเวียดนามและกัมพูชาแล้วก็สลายตัวในบริเวณดังกล่าวนะครับ
แน่นอนจุดที่อยู่ติดกับประเทศลาวอยู่ติดกับในบริเวณพื้นที่กัมพูชาก็ต้องเตรียมรับมือครับ
เพราะว่าพายุลูกนี้ก็จะส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกได้ในพื้นที่ที่ กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ

จะเป็นการคาดการณ์สถานการณ์ของพายุลูกนี้นะครับ
จะมีบทบาทต่อเมืองไทยของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ
ราฟิกต่อไปเป็นกราฟิกที่จะบอกว่า
พายุลูกนี้นอกจากจะส่งผลต่อลักษณะอากาศแล้ว
ยังดึงเอาลมหนาวอากาศเย็นครับจากประเทศจีน

ประกอบกับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดลักษณะลูกเห็บกระแสลมแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า

แล้วก็ช่วงที่มีอากาศหนาวแผลลงมาเนี่ยแหละครับ
ก็ต้องเตรียมรับมืออีกครั้งครับความแปรปวนสภาพอากาศ
นี่คือการคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
สีชมพูชมพูนี่คือกลุ่มฝนที่เกิดจากพายุนะครับ
ส่วนสีฟ้าคืออากาศหนาวลมเย็น
สังเกตว่าทันทีที่พายุลูกนี้ค่อยเคลื่อนตัวขึ้นฝั่ง
สีฟ้าก็จะค่อยมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับ

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ
หลังจากนั้นก็ค่อยแผลลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย
นี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือต่อไปหลังจากนี้นะครับ
และทั้งหมดนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ